จากกรณีเด็กหญิงกวิสลาอินเอี่ยมวัย สิบสี่ ปี
ด้วยขาดแคลนคุณทรัพย์ประกอบกับผู้เป็นแม่ป่วยด้วยโรค
หมอนรองกระดูกทับเส้นเดินไม่ได้ทำให้ลูกสาวไม่ได้เรียนต่อ
ต้องไปช่วยแม่ขายขนมโดยเดินขายไปตามถนนสายสามศูนย์สี่
กระทั่งตำรวจสภวังขอนแดงเห็นเข้าจึงช่วยเหลือรวบรวมเงิน สองพันห้าร้อย บาท
นำไปซื้อจักรยานมามอบให้เพื่อใช้ในการปั่นไปขายขนม
ล่าสุดนายอำพลหันทยุงผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต
เข้าช่วยเหลือเผยว่าหากเด็กประสงค์จะเรียนต่อก็สามารถเรียนได้
โดยมีโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านสามารถไปเรียนต่อได้
ส่วนเรื่องการขัดสนงบประมาณในการเรียนต่อนั้นทางเขตพร้อมดูแล
ซึ่งมีกองทุนสำหรับดูแลเด็กนักเรียนกลุ่มนี้อยู่แล้ว
ซึ่งหากเด็กยังไม่พ้นการศึกษาภาคบังคับ
ทางรัฐบาลและกระทรวงจะต้องตามตามเด็กนั้นกลับมาเรียน
ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายด้านการศึกษา